ต้องเห็นว่าพักหลังเหอหลานสาวมาก
ที่แรกเห็นมีเด็กมาดิฉันตกใจคิดว่าพี่ป้องไปแอบมีลูกที่ไหน
ใช่ไหมจริงแล้วเป็นหลานสาวเท่านั้นแล้วก็เหอะมาก
ถ่ายคลิปด้วยกันตลอดเล่นด้วยกันตลอดเวลา
และพี่ป้องก็บอกเลยว่าแหมอยู่กับหลานสาวเยอะขนาดนี้
ก็อยากจะมีลูกเป็นของตัวเองแต่มันติดอยู่อย่างเดียวค่ะคุณ

ยังหาแม่ของลูกไม่ได้จ้า
ดิฉันอยากจะบอกว่าติดอยู่อย่างเดียวดิฉันยังไม่รับรักก็ไม่ได้
เดี๋ยวโดนแฟนคลับเขานะเดี๋ยวโดน ถล่มไง

ไม่ได้ค่ะตอนนี้ตามได้กดไลค์ได้ห้ามกดกระทืบนะคะ

ว่าอยากมีลูกกับเขาบ้างสำหรับนักแสดงหนุ่มป้องนวัดนะคะ
หลังจากที่ได้สัมผัสกับหลานที่น่ารักของเขา
โดยเจ้าตัวเขารับเลยว่าได้เจอเจอเด็กบ่อยขึ้น

แล้วก็ยอมรับว่ารู้สึกว่าอยากมีเป็นของตัวเองบ้างแล้วแหละ
แต่แหมมันยังมองหาแม่ของลูกไม่เจอ

ยังคงเป็นคนที่รู้สึกดีนะ
แต่ก็ด้วยระยะทางที่มันไกลกัน

ไปมากกว่า บอกแล้วพี่ป้องตั๋วเครื่องบินถูกสมัยเนี้ย อืม ก็อยากนะครับแต่บางทีอย่างผมใน
เป็นน้าอย่างนี้เล่นมาร้องไห้เออชีแล้วก็หนีได้
เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมันยิ่งใหญ่มันยากกว่านั้นนะ
คือมันต้องดูแลมันเบื่อมันก็หนีไม่ได้

คือผมอยากแต่งหรืออยากมีครอบครัว
กับสมมุติกับคนหนึ่งที่เราอยากอยู่ด้วย

จริงจังก่อนแล้วก็เอาเลยอะไรอย่างนี้

อาจจะรู้สึกโอเคเจอกันรู้สึกดี

แต่ว่าอย่างที่บอกว่าโตแล้ว

อยากชวนเขามาทำงานที่เมืองไทย เอางั้นเลยเหรอ

ถ้ามีก็มีก็มาได้ครับมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร

ไม่ใช่คุณเขาหมายถึงสาวคนอื่น

สาวคนที่แบบถูกใจถูกอกถูกใจคุยกัน

หลานน่ารักแบบนี้ก็ยิ่งอยากมีมากขึ้นเรื่อย

ป้องเนี่ยกระแสเขาดี
ข่าวมาเยอะอีเวนต์ก็เยอะเออ